ติดตามข่าวที่คุณวรพรได้โปรยเอาไว้
ก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเขาเล่นกีฬา
แล้วก็ในที่สุดก็มาตัดสินใจเล่นเซิร์ฟสเก็ต

แล้วปรากฏว่าเขาพลาดตกลงมานะครับ
เนี่ยฮะตึกห้าชั้นที่ผมบอกนะครับ
เหตุเกิดช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับที่ร้านจำหน่ายรถจักรยานยนต์แห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่บนถนนวิเศษกุลตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
บริเวณถนนข้างอาคารพบกองเลือดนะครับส่วนผู้เสียชีวิตคือนายนฤชิตรุ่งเรืองสิริพันธ์
ชื่อเหมือนผมเลยชื่อเบิร์ตนะฮะอายุสี่สิบเอ็ดปี
โดยศพเนี่ยถูกนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่สมาคมฮกเกี้ยนท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวและก็ญาติพี่น้อง
โดยเฉพาะภรรยาของผู้เสียชีวิตคือนางกนกรสนะฮะเธอร้องไห้เสียใจตลอดเวลา
เล่าให้ทีมข่าวฟังทั้งน้ำตาเลยบอกว่าสามีเนี่ยคือมีคอเลสเตอรอลสูง
ก็เลยอยากจะออกกำลังกายเล่นกีฬามาแล้วหลายอย่างปั่นจักรยานวิ่งจนมาถึงเซิร์ฟสเก็ต
เขาบอกว่าชอบมาก ช่วงเย็นก็จะพาครอบครัวไปเล่นด้วยที่ลานมูลนิธิกุศลสถานตรังวันละ สองถึงสาม ชั่วโมง
แล้วก็มีบางวันเนี่ยถ้าสามีตื่นเช้านะ พี่เขาก็จะไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตอยู่บนดาดฟ้า
วันเกิดเหตุตีห้าครับคุณผู้ชมครับยี่สิบสองมิถุนายน
เธออยู่ในบ้านพ่อกับแม่ไปออกกำลังกายแล้วไปจ่ายตลาด
เนี่ยครับคุณผู้ชมดูภาพจำลองให้เราที่เราทำให้ดู ค่ะ
จู่ได้ยินเสียงดังลั่นเลยเหมือนของอะไรตกมาที่พื้น
ตอนแรกคิดว่าสงสัยรถเก็บขยะหน้าบ้านแต่ไม่นานครับ
สัญญาณของความตกใจก็มาถึงมีคนมากดออดเรียกเธอยอมรับเลย
ตอนนั้นใจไม่ดีแล้วต้องเกิดอะไรขึ้นแน่จึงเรียก
วิ่งขึ้นไปเรียกสามีครับ แล้วพอออกไปดูที่ดาดฟ้าชั้นห้า
สามีตกลงไปร่างกระแทกพื้นอยู่ด้านล่างแล้ว
ตกใจมากครับคุณผู้ชมครับตั้งสติได้โทร
เรียกรถพยาบาลให้มาช่วยสามี

บาดเจ็บที่แขนขวาลักษณะหักผิดรูป

มือซ้ายเนี่ยจับมือเธอไว้ตลอดเวลานะ
แล้วก็มีพยาบาลพยายามเรียกสามีให้มีสติ

แล้วเขาก็ไปสิ้นใจที่โรงพยาบาลครับ
พยายามอดทนของความเจ็บปวด แล้วมือข้างเนี้ยที่ที่เขา ไม่เกิดไม่ไม่เจ็บอะเขา
พยายามจะพูดแต่ว่าตาเขาลอย ลอยแล้วก็แบบเริ่มไม่ได้สติแล้วเพราะเรารู้แล้วว่าเลือดน่าจะคั่งในสมองเขาแน่นอนเราพยายามเรียกชื่อเขาว่า ตั้งสตินะ คุยอยู่ตรงนี้นะไม่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวรถพยาบาลมานะ
คุณกนกรสเล่าถึงขนาดนี้บอกว่า

บอกชีวิตมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน
ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเหมือนสั่งเสียเลยคุณพระพรคุณผู้ชมฮะ
คือบอกว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วรักษาอาการกลับมาไม่ครบสามสิบสองเนี่ย
คืออย่าฝืนนะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะโหอ่านถึงตรงนี้แล้วสลดครับ
คือบอกว่าตอนนั้นนะ สามีที่อยู่ในอาการเป็นตาย
เท่ากันในจับมือเธอกับลูกสาวมาแนบไว้อกซ้าย
เธออ่านลักษณะของการทำแบบนี้บอกว่า
จะบอกลูกกับเมียเขาไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเรื่องแบบนี้หรอก
แล้วจะขอโทษ ขนลุกฮะ ค่ะ
ด้านนายนิพนธ์พ่อของผู้ตายนะครับ
เล่าบอกว่ามีลูกสองคนคนตายเนี่ยเป็นคนโต

ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก
แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วทุกคนก็เสียใจ
แล้วก็อยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทหรณ์สำหรับคนเล่นกีฬานะครับ
คุณพ่อก็ฝากเตือนมาเล่นเล่นในที่ที่ปลอดภัย
มีผู้ใหญ่ดูแลแล้วก็โดยเฉพาะเด็กนะครับ
ต้องมีเครื่องป้องกันให้ครบด้วย
ถึงแม้ว่าจะสูญเสียนะครับแต่คุณพ่อน่ารักจริงนะฮะ

ค่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว
เราขออนุญาตให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกท่านด้วยนะคะ
เพราะว่ากีฬาชนิดนี้ก็กำลังเป็นที่นิยม
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นด้วยนะคะ